เขาเป็นผู้ที่ศรัทธาไอ้ไข่อยู่แล้ว

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะพี่แอดคาราบาลนะฮะ
ไปแล้วนะฮะนี่ฟังนิดหนึ่งไหม

ขอไหว้ได้รับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีนี่ชื่อเพลงนะ

ก็ไปถ่ายทำกันในพื้นที่จริงเลยคือที่วัดเจดีนะครับ
ได้รับความสนใจจากชาวบ้านจำนวนมากนะ
คนมารอดูเยอะแล้วดูสภาพอากาศก็ดูเป็นใจนะคุณสืบสกุล

สวยเลยนะฮะพี่แอดคาราบาลเปิดใจถึงที่มาของการแต่งเพลงครั้งนี้
เมื่อหลายปีก่อนคือมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพ
จ้างให้มาแสดงคอนเสิร์ตแก้บนไอ้ไข่ที่วัดเจดีแห่งนี้
จึงทำให้ได้รู้ประวัติความเป็นมาของไอ้ไข่
และรู้ถึงความเลื่อมใสสัทธาของชาวบ้านตั้งแต่นั้นมา
ประกอบกับทางวัดเองก็อยากให้ช่วยแต่งเพลงเกี่ยวกับไอ้ไข่ให้หน่อย

แต่งเพลงที่ชื่อว่าขอไหว้ได้รับไอ้ไข่เด็กวัดเจดี
ไปเล่นแก้บน ก็เลยได้มีโอกาสไปรู้เรื่องราวทั้งหมดของ วัดไอ้ไข่ ก็เป็นอะไร
เพลงก็เสร็จแล้วก็เลยมาถ่าย เอ็ม วี นะครับที่วัดเพื่อที่จะ เป็นแรงหนุนช่วยอีกแรงหนึ่ง ครับ
แอร์บอกว่าไอ้ไข่ไม่ได้ดังเฉพาะในคนไทยนะ
ชาวมาเลเซียชาวจีนชาวสิงคโปร์
และอีกหลายประเทศก็เดินทางมากราบไหว้ไข่นะครับ
แอดยังบอกอีกว่าพระครูพุทธเจติยาพิมล
หรือว่าพระอาจารย์แว่นเจ้าอาวาสวัดเจดี
ขอให้พี่แอดช่วยชี้แจงถึงกรณีการเปิดให้จองวัตถุมงคล

เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา
ซึ่งมีผู้คนเรือนหมื่นจากทั่วทุกสาธิต
แห่มารับคิวรับใบสั่งจองจนทำให้เกิดความวุ่นวาย
จนกระทั่งต้องมีการสั่งยุติการจองไปก่อนนะครับ
โดยท่านเจ้าวาดฝากบอกมาว่าทางวัดจัดสร้างวัตถุมงคล
เพราะแรงศรัทธาของชาวบ้านไม่ได้มุ่งหวังในเชิงพาณิชย์
และขอให้ทุกคนปฏิบัติตามกฎระเบียบ
ว่าหลังจากนี้จะไม่เกิดเหตุการณ์วุ่นวายขึ้นอีกแน่นอน
ตอนนี้เขามีการจองออนไลน์กันนะคุณนะ

เพราะว่าจะได้แก้ปัญหาเรื่องของคนที่ไปวัดเจดีกันเยอะเนี่ยนะฮะ